นี่คุณผู้ชมไปดูที่ภูหินร่องกล้ากันหน่อยนะ

คุณผู้ชมฮะติดลบสององศานะ
ดังนั้นเกิดเป็นแม่คณิ้งขึ้นบนยอดย่า

กลายเป็นกระดานในการขีดเขียนด้วยนะฮะ
โอ้โหนี่เป็นแผ่นน้ำแข็งเลยนะครับส่วนนี้ยอดย่ายอดต้นไม้ก็เป็นอะไรนะ
เหมือยขาบสินะน้ำค้างแข็งมันเกาะอยู่นะ
คุณผู้ชมฮะเขาบอกโอ้โห หนาวจนแบบโอ๊ยจับใจถึงคั่วกระดูกเลย
ติดลบสององศาคุณผู้ชมฮะอากาศหนาวอย่างต่อเนื่องล่าสุด
อย่างที่บอกไปรายงานมาว่าในพื้นที่บ้านใหม่ร่องกล้าภายในอุทยานแห่งชาติ
ภูหินร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
มีอุณหภูมิยอดย่าอยู่ที่ติดลบสององศาทำให้เกิดเนี่ย
น้ำค้างแข็งบริเวณยอดย่าหลังคารถยนต์และตามใบไม้พืชผลทางการเกษตร
และเกาะตัวเป็นน้ำแข็งบางอยู่ตามผ้าใบหรือว่าตามเต็นต์เนี่ยคุณฮะ
นอนกันได้ยังไงฮะหนาวฮะนักท่องเที่ยวชาวบ้านพากันถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
สำหรับบ้านใหม่ร่องกล้าเป็นหมู่บ้านใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะฮะในแต่ละปีช่วงฤดูหนาวจะมีสภาพอากาศที่หนาวจัดคุณ
และจะเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งตามยอดย่าและก็โดยรอบหมู่บ้านบรรดานักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมที่มาพักค้างคืนกันที่นี่
ก็มาสัมผัสกับอากาศหนาวจัดเป็นประจำทุกปีคือนักท่องเที่ยวจะตื่นเต้นแต่อย่างที่บอกไปทุกครั้งเลยนะคุณนะ
ว่าชาวบ้านหรือคนอยู่ในพื้นที่สูงเนี่ยเขาทนไม่ไหวจริง
บางทีเขาขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาวต้องออกมาผิงไฟแล้วเกิดอันตรายด้วยนะครับ
ดังนั้นต้องดูแลสุขภาพกันดีนะช่วงนี้นะ

แต่ว่ามีรายงานออกมาว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
อุณหภูมิอาจจะเพิ่มขึ้นเจ็ดองศาเซลเซียส
ก็อากาศจะกลับมาอบอุ่นแล้วก็อาจจะร้อนด้วย

ตอนเช้ากลางคืนอาจจะหนาวเย็น

ตอนกลางวันก็ร้อนจัดบ่ายอาจจะฝนตก